ท่านผู้ชมครับมีคดีฆ่าชิงทรัพย์เกิดขึ้นที่พิศนุโลก
แต่ต้องบอกว่าโอ้โหใจคอคนก่อเหตุนี่มันโหดเยี่ยมเหลือเกินค่ะนะฮะ
เพราะว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยเป็นคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะฮะเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
คนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบหก
คือแค่จะไปเอาทรัพย์สินของคุณยายเนี่ยคุณยายก็ไม่มีแรงสู้อยู่แล้ว จริง
นี่ฆ่าเขานะฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งกลางไร่ข้าวโพด
ที่พิศนุโลกนี่ครับ
โมงเช้าวันนี้ครับตำรวจสพนครไทย
ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกฆ่าปาดคอทิ้งศพ

อยู่ที่ด้านหลังบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองกระเท้า
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
ก็ไปทั้งตำรวจแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน

ห่างกันแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับจุดที่พบศพกับบ้าน
ผู้ตายชื่อนางเหมือนนามสกุลขุนจำนงอายุเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
สภาพเนี่ย คือท่อนร่างนี่เปลือยด้วยนะ
แต่ว่าที่ตรงช่วงบนเนี่ยยังสวมเสื้อคอกระเช้าอยู่
แล้วก็มีบาดแผลชะกันที่ศีรษะด้านหลัง
แล้วก็มีบาดแผล ถูกมีดปาดคอนะฮะ
ผลเนี่ยโอ้โห คือลึก

ในวันขุนจำนงอายุห้าสิบหกปีลูกชายของคุณยายเหมือนนะครับ
บอกว่าปกติแม่จะนอนอยู่ที่บ้านแม่อยู่คนเดียวนะ
ส่วนลูกชายกับภรรยาต้องไปนอนที่ห้างที่ไร่
เป็นจุดทำเอาไว้เพื่อเฝ้าไร่ข้าวโพดกับสวนพริก
ตอนเช้าก็จะมารับแม่ที่บ้าน
เพื่อนำผักที่แม่ปลูกไว้ไปขายที่ตลาดสดเทศบาลตะบนนครไทยทุกวัน

เช้าวันนี้มาถึงบ้านไม่เจอแม่นะฮะ
แล้วที่ห้องนอนก็ไม่ล็อกกุญแจ

ไปตามภรรยามานะครับให้ช่วยตามหาแม่
จนกระทั่งมาพบแม่เสียชีวิตอยู่ในไร่ข้าวโพด
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
มาเจอศพก็สิบโมงเช้าวันนี้แล้วอะ
คนก่อเหตุไม่รู้มันก่อเหตุตอนไหน
เอาศพมาทิ้งกลางไร่ข้าวโพดเนี่ยครับ
สันนิษฐานว่านางเหมือนน่าจะถูกคนร้าย
ฆ่าแล้วก็เอาศพมาทิ้งที่ไร่ข้าวโพดนะ
หรือไม่ก็ลากมาที่นี่แล้วถึงลงมือทำร้าย

ส่วนประเด็นที่ว่าท่อนร่างเปลือยเนี่ย
จะมีการข่มขืนอะไรด้วยหรือไม่เนี่ย
ทั้งที่ผู้ตายก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์ก่อนนะฮะ
ตอนนี้ส่งศพไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราช
ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกผ่าพิสูจน์อยู่นะครับ
แต่ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถติดตามไล่ล่าตัวคนร้ายจนได้นะฮะ

คุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สองคนนะครับ
เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
ก็มีเยาวชนชายอายุสิบหกปีคนนึง
อีกคนนึงก็เป็นเพื่อนกันนะครับ

พบมีประวัติก่อคดีลักเล็กขโมยน้อยในหมู่บ้านมาเยอะแยะไปหมด
แล้วเพิ่งออกมาจากสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กเยาวชนจังหวัดพิศนุโลกได้ไม่นาน
อายุสิบหกเท่านั้นนะฮะ

เยาวชนชายวัยสิบหกปีก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านางเหมือนเสียชีวิต
เพื่อประสงค์ชิงทรัพย์แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
แล้วเงินที่ขโมยไปได้เอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
เหลือเงินอยู่แค่พันบาท ที่เหลือซื้อโทรศัพท์มือถือไปแล้วนะครับ
บอกว่าผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อกลางดึกนะครับ
แต่ว่านางเหมือนไม่ยอมให้ก็เลยใช้ไม้ทุบตีเข้าไปที่ศีรษะ
แล้วก็ลากร่างของนางเหมือนมาที่ไร่ข้าวโพดซึ่งอยู่หลังบ้าน
ลากมาห่างจากบ้านสองร้อยเมตรแล้วใช้มีดปาดคอเขาอีก
จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ชิงเงินสดไปแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
บาดแผลของนางเหมือนนะครับตรวจพบว่ามีบาดแผลถูกตีที่ด้านหลังศีรษะ
เป็นแผลลึกสามเซนติเมตรสองแผลแล้วก็อีกจุดนะครับ
ถูกมีดปาดคอลึกถึงหลอดลมยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงถึงมีคนมาพบศพ
หลานชายนะฮะหลานชายชื่อนายวัญชัยอายุสามสิบเก้าบอกว่า
เช้าวันนี้พ่อโทรไปบอกว่าย่าหายตัวไปจากบ้าน ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วประสานกู้ภัยให้มาช่วยค้นหาก็หาทั้งในสระน้ำข้างบ้าน
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงจนนู่นอะสิบโมงเช้าถึงเจอศพย่า
อยู่ในไร่ข้าวโพด ปกติทุกวันเขาจะเดินผ่านบ้านย่าเป็นประจำนะ
ย่าครั้งสุดท้ายคือเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
เขาก็ยังเห็นคนก่อเหตุนะคือตัวของเยาวชนชายวัยสิบหกเนี่ย
ตำรวจเขาคุมผู้ต้องสัยได้สองคนนะแต่ว่ามีคนเดียวที่ทำนะฮะเขารับสารภาพนะฮะ
ก็ผู้ต้องสงสัยเนี่ยที่สุดท้ายสารภาพเนี่ย
แล้วเป็นผู้ต้องหาคนนี้หลานชายบอกว่า เห็นว่าเดินวนเวียนมาที่บ้านย่าเนี่ย
หลายวันแล้วตั้งแต่สองสามวันที่ผ่านมาเดินวนเวียนอยู่แถวบ้านย่า
เมื่อเดือนก่อนคนคนนี้ก็ไปก่อเหตุขโมยไก่ที่บ้านย่ามาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
ย่าหายไปไหนไม่รู้ เขาก็เลยโทรหาผมให้มาช่วยกันหา
แล้วเจอตั้งแต่เช้าเลย
ผมผ่านหน้าบ้านก็เลยแงะมามองขี่รถผ่านไปก็เลยแงะมามอง

เพราะว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วมันมีคนผู้ต้องหามาเวียน

แล้วก็เดือนที่แล้วก็เขามาขโมยไก่
ก็นี่ฮะตำรวจได้แจ้งข้อหา
เยาวชนชายวัยสิบหกปีคนนี้คือฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย